ไปดูต่อกันที่ข่าวนี้กันมากกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกำลังติดตามกันอยู่สำหรับน้ำใจที่วงการบันเทิงแล้วก็พี่น้องต่างหลังส่งกันไปหลังไลค์ไปที่สปลาวนั่นเองค่ะอันนี้ก็ให้เป็นคู่จิ้นสายบุญไปแล้วกันสำหรับโตโน่พาคินแล้วก็นิชานัดนิชาค่ะค่ะรวบรวมเอ

ร่วมถ่ายภาพกับพี่น้องชาวลาวอย่างใกล้ชิดแล้วก็เป็นกันเองสุดๆเลยล่ะค่ะ คือความช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะเหล่าดารานะคะหน่วย งานต่างๆก็พยายามระดมโอ้โหกำลังช่วยเหลือเต็มที่เล่ ยนะคะแล้วก็ใครที่ช่วยเหลืออะไรกันได้ส่งของเล็กๆน้อยๆน้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าสิ่งของค่ะ ใช